คุณผู้ชมยังจำกันได้ไหมคะสำหรับมาตรการที่รัฐบาลออกมา
กับชายหาด ยี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามทิ้งขยะบนชายหาด
อันนี้ออกมาเพื่อควบคุมเรื่องของการท่องเที่ยวให้มันมีคุณภาพมากขึ้น
ชายหาดมันสวยงามมากขึ้นเมื่อวานนี้คือวันแรกเขาเริ่มใช้แล้ว
ใช่ครับ ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
รายการนี้เคยเอาเรื่องนี้มาพูดครั้งหนึ่งแล้วว่าประเทศไทยได้ออกกฎหมาย
ห้ามสูบบุหรี่ชายหาดนำร่อง ยี่สิบสี่ ชายหาดดังๆก่อน
วันนี้ที่หยิบมาพูดอีกทีหนึ่งเพราะว่า กฎหมายที่ว่านี้ มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันนี้วันที่สองบังคับมาใช้แล้วสองวัน
ฉะนั้นนำมาขีดเส้นใต้กระตุ้นกันอีกทีหนึ่งให้เป็นที่ทราบทั่วกันนะครับว่าต้องระวัง
เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าท่านไปทิ้งบุรี
ตามชายหาดที่ว่านี้ โดนทั้งปรับและเผลอๆโทษเนี่ยถึงขั้นจำคุกด้วย
เอาทบทวนดูอีกทีนึงว่า ยี่สิบสี่ ชายหาดเนี่ยที่ไหนบ้าง
ดัง ๆ ทั้งนั้นแหละครับ ตั้งแต่หนึ่งชายหาดบานชื่นอันนี้อยู่คลองใหญ่จังหวัดตราด
สองชายหาดแหลมเสด็จท่าใหม่จันทบุรีอ้าวใครอยู่แถวนั้นจะรู้จักดี
ไล่มาถึงชายหาดแสงจันทร์อยู่ที่ระยอง ชายหาดบางแสนนี่หาดดังเมืองชลบุรี
ถัดมาก็ใกล้ๆกันชายหาดถ้ำพังเกาะศรีชัง
แห่งที่หกก็คือชายหาดสายแก้วสัตหีบชนบุรีเหมือนกัน
ไล่มาอีกนิดนึงใกล้กันชายหาดดงตานที่พัทยาบางละมุง
ถัดมาก็ชายหาดชะอำนี่ข้ามไปทางฝั่งเพชรบุรี ติดกับชะอำเลยไปนิดชายหาดหัวหิน
ชายหาดเขาตะเกียบ แล้วก็ไล่ลงไปทางใต้
ชายหาดทรายลีที่ชุมพร ชายหาดบ่อผุดที่สมุย
ชายหาดฉลกบ้านเก่านี่ที่เกาะพะงัน ชายหาดบ้านปลาทรายอันนี้ที่ปากพนังนครศรีธรรมราช
ชายหาดชะลาทัศน์สงขลาบ้านผมชายหาดวาสุกรี อันนี้อยู่สายบุรีปัตตานี
ไล่ไปอีกชายหาดป่าตอง อยู่ที่ภูเก็ต ชายหาดเกาะไข่นอกอันนี้อยู่ที่เกาะยาวพังงา
ชายหาดเกาะไข่ในเกาะยาว จังหวัดพังงาเหมือนกันชาวหาดเขาหลักโอ้นี่ดังตะกัวป่าพังงา
ชายหาดพระแอะนี่อยู่ที่กระบี่ ชายหาดคลองดาวอยู่ที่เกาะลันตากระบี่เหมือนกัน
แล้วชายหาดคอกวางที่เกาะลันตานี่กระบี่ฉะนั้นที่เกาะลันตาเนี่ย มี สามสี่ แห่งเลยครับ
และสุดท้าย ชายหาดสำราญอันนี้อยู่ที่ หาดสำราญจังหวัดตรังนี่ยี่สิบสี่แห่ง
ถามว่า หน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ นี่ครับ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เขาได้ออกคำสั่งเรื่องนี้

เหตุผลเพราะว่าต้องการจะคุ้มครองสงวนอนุรักษ์ฟื้นฟู
บริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบริเวณชายหาด
ตามแนวชายฝั่งทะเลและพื้นที่ทางทะเล
โดยมิให้ได้รับความเสียหายจากการสูบบุหรี่และทิ้งก้นบุหรี่
ทีนี้พอออกกฎหมายมาแล้วถามว่าใครบังคับใช้

เพราะว่าบ้านเราเนี่ยออกกฎหมายมาเยอะแยะ
แต่ว่าเวลาบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีปัญหา
คือมีกฎหมายแต่ว่าคนก็ไม่เกรงกลัว

และไม่มีใครไปจับไม่มีใครไปดูแล
ฉะนั้นองค์กรที่บังคับใช้กฎหมาย
ให้เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยสำคัญ
ทรัพยากรทางทะเลเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่ไม่มากหรอก
ไม่มีปัญญาจะไปคอยสอดส่องดูว่าที่ไหนเป็นยังไง

เขาก็มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย

พวกอบตอบจเนี่ยต้องจัดคนไปคอยดูควบคุม
ดูแลปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ฉะนั้นอบตอบจทั้งหลายฟังไว้นะ

พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่

ให้กับอบตบจ.
ด้วย แล้ว

โทษเป็นยังไงนี่ในกฎหมาย

หรือทั้งจำทั้งปรับ

ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากร
ทางทะเลและชายฝั่งทะเลเนี่ย

เขาเริ่มเก็บข้อมูล

ไม่กว้างหรอก แล้วไปเอา

มีลึกประมาณสิบเซนติเมตร

มีค่าเฉลี่ยก้นบุหรี่เนี่ย

เขาก็ปรากฏว่า

เก็บได้เท่ากับหนึ่งแสนหนึ่งพัน
ห้าสิบแปด มวน ตลอดแนวชายหาดป่าตอง
ฉะนั้นพอเขาได้ข้อมูลอย่างนี้แล้วเนี่ย
เขาก็ต้องมาดูว่าจะจัดการยังไง
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ประเทศไทยเนี่ยพบว่าแต่ละวันมีก้นบุหรี่มากกว่า
ร้อยล้านชิ้นตกค้างในในสิ่งแวดล้อมในที่สาธารณะ
แล้วหนึ่งในสามของปริมาณขยะทั้งหมดของทะเลเนี่ย
นี่เป็นก้นบุรีโอ้เยอะนะครับ
พอเขาศึกษาอย่างนี้ได้เขาถึงมาออกกฎหมายฉบับนี้
เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวาน
เอาทีนี้ ลองไปถามดูสิครับว่า
คนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเขาคิดยังไง
คนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว คุณวรสิทธิ์
คำพันธ์นี่เขาเป็นเลขาธิการสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย
เขาบอกว่าเขาเห็นด้วย
ดีมากเรื่องนี้ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พอใจ
เพราะว่าไม่ถูกควันบุหรี่รบกวนแล้วเดินไปเดินไป
ก็ไม่ใช่ไปเตี๋ยวไปเหยียบก้นบุหรี่เขาอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาสบายใจเยอะ
ฉะนั้นเขาเป็นห่วงว่าอยากให้มีการประชาสัมพันธ์
นักท่องเที่ยวเขาจะได้รู้ นักท่องเที่ยวคนไทยจะได้รู้

ไปถามชาวบ้านที่ หาดบานชื่นอยู่คลองใหญ่
แม่ค้าที่ขายเครื่องดื่มบริเวณชายหาด
ก็บอกว่าเห็นด้วย เพราะว่าไอ้สิ่งปฏิกูล
บนชายหาดเนี่ยมันเยอะ แล้วมันก็ส่งผลต่อ
ภาพลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยว ที่ชายหาดบางแสน
ชายหาดบางแสนนี่เขามีการติดป้ายแจ้งเตือน
ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติแล้วนะครับ
ไว้สิบตู้เพื่อให้นักสูบบุหรี่ในระยะสามกิโลเมตร
ของชายหาดเนี่ย อันนี้ก็ ก็
เป็นประเด็นที่มีคนถามเหมือนกันผมเคยถามคุณหมอประกิจ
วาทีสาธกิจ ว่าเอ๊ะ
การห้ามแบบนี้เนี่ย บ้านเราเนี่ย
มาห้ามที่อื่นเขาเป็นยังไง ได้คำตอบจากคุณหมอประกิต
วาทีสาธกิจซึ่งท่านลนรงค์เรื่องการไม่สูบบุหรี่
ท่านบอกว่าหาดดังทั่วโลก

คำสั่งมีกฎหมายนี้มาก่อนเราแล้ว
ฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ
มีปัญหาในการไปเดินชายหาด
ไม่ต้องห่วงเพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาปรับตัวได้เขาเคยชิน
เขาไปที่ไหนที่ไหนมาเขาก็ห้ามสูบ
ห่วงอย่างเดียวคือนักท่องเที่ยวบ้านเรา นักท่องเที่ยวคนไทยนี่แหละ
จะมีปัญหามากหาว่าไปจับกัดสิทธิ์
เสรีภาพอะไรต่ออะไรต่างเนี่ยอันนี้ก็เอามาบอกให้รู้ว่า
นับตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปท่านต้องระวัง
กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลาย
ท่านจะต้องรู้ว่าท่านมีหน้าที่ที่จะไปคอยสอดส่องดูแล

ถ้าลำพังออกแต่กฎหมายมาแล้วไม่มีใครไปบังคับใช้

องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย

เพราะถ้าชายหาดมันสกปรก
มันเลอะเทอะคนไปเที่ยวน้อยลง
รายได้ที่เข้าไปท้องถิ่นนั้นก็น้อยลง
อันนี้ท่านได้ส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง

ปัญหาเรื่องการทิ้งสิ่งของในที่สาธารณะ

ตามอุทยานแห่งชาติดังทั้งหลายเนี่ย

มีขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
มีขวดเครื่องดื่มที่เป็นกระป๋อง

ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะดีขึ้น
เพราะว่าคนรุ่นใหม่รับผิดชอบมากขึ้น

คนที่บริหารจัดการสถานที่เนี่ย
ต้องมีที่ทิ้งขยะ
ที่ทิ้งเรื่องพวกนี้เอาไว้ให้เขาด้วย
บางคนบอกผมว่า
กินเครื่องดื่ม

กินเครื่องดื่มน้ำอัดลมเข้าไป

ก็แหมะไว้ตามโคนต้นไม้

มีเป็นกองอยู่แล้วก็วางซ้ำเข้าไปอีก

ทำให้มันสวยดูดี

ฝรั่งบางคนเนี่ยเขามีความรับผิดชอบมาก

เมื่อคุณขอให้เขาไม่ทิ้ง

คุณต้องมีงบประมาณในการบริหารจัดการ

ค่อยหายไปทีละใบทีละใบ

ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจิตสำนึก

ประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่มีสถานที่ท่องเที่ยว

คนอยากมาหาดธรรมชาติบ้านเราเนี่ย

กฎหมายใดก็ตามที่ออกมา
เพื่อคุ้มครองรักษาชายหาด

ค่อยล้มหายตายจากไปมักง่าย
ไม่มีมารยาทค่อยแต่เด็กรุ่นใหม่ ต้องขึ้นมาแทนที่
ทำยังไงที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมาเนี่ย
มีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม
เพื่อจะเอาเงินเข้าประเทศให้ฝรั่งเข้ามาเที่ยวกันเยอะ
มาแล้วเขาสบายใจนี่ก็วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้กันหน่อย
ใครจะสูบบุหรี่ตามริมชายหาดตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไป
นี่วันนี้วันที่สองเมื่อวานวันที่หนึ่ง

โทษหนึ่งปี
จำคุกหนึ่งปีปรับด้วย

ใครจะเป็นลายแรกที่จะสังเวยกฎหมาย

อย่าว่าแต่ชายหาดเลยค่ะบางทีในกรุงเทพมหานครนะคะ

แต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึก

ใช่ครับ คุณผู้ชมเราเองก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับ
บางคนอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอก